คุณผู้ชมคะมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์เอาไว้
เป็นภาพของคนร้ายไปยืนดักอยู่หน้าโรงเรียนเขาโพสต์เอาไว้เตือนค่ะ
บอกว่าระวังหน่อย เหมือนกับคนร้ายคนนี้ครับ
ไปดักจี้ชิงเงินเด็กนักเรียนอยู่หน้าโรงเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูหน่อยได้ไหม
พูดชื่อโรงเรียนได้นะคะเพราะว่าทางเฟซบุ๊คเขาก็โพสต์ชื่อโรงเรียนเอาไว้
อ๋ออยู่แถวนี้นี่ ห้าแยก ลาดพร้าวเนี่ย แถวเนี้ย อ่า หอวังแถวแถว เซ็นทรัลลาดพร้าว ใช่ ค่ะ
ผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อสีดำกางเกงขาสั้นสีดำถืออาวุธไม่รู้ว่าปืนหรือเปล่า
ไม่รู้ปืนจริงปืนปลอมหรืออะไรอะ
ไปเดินอยู่ข้างโรงเรียนเนี่ยค่ะแล้ว ดูเหมือนว่าจะคอยดักจี้ชิงเงินนักเรียน อืม

ทีมข่าวของเราไปในที่เกิดเหตุเลยนะคะทางเท้าข้างโรงเรียนหอวัง
ได้เจอกับพลเมืองดีที่เขาไปช่วยเด็กค่ะนางกัญชนาเนธวิจิตร
เขาบอกว่ากำลังกวาดถนนอยู่ข้างกำแพงโรงเรียนผู้ชายคนนี้ กำลังเบียดตัวเด็กนักเรียนอยู่
อันนี้เราสาธิตให้ดูนะคะพลเมืองดีเขาสาธิตให้ดู
ทีมข่าวของเรานะยืนอยู่แบบนี้นะนี่คือพลเมืองดีสาธิตให้ดูค่ะ
เพราะว่าเขาไปช่วยนะคะเขาบอกว่าเหมือนกับคนร้ายเบียดน้องนักเรียน
ให้น้องนักเรียนติดกำแพงแบบนี้ตอนแรกนึกว่าจะลวนลามนักเรียนหรือเปล่า
ก็เลยรีบวิ่งไปบอกครูในโรงเรียนพอครูผู้ชายออกมาช่วย

คนนั้นก็วิ่งตามแล้วก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ แล้วน้องไอ้คนนั้นมันทำท่าอย่างเงี้ย แต่เราก็คิดว่า คิดว่าเด็กมันมีอะไรเราก็เลย ขี่ไปหาอาจารย์ตรงนู้นพออาจารย์ออกมาปุ๊บมันก็หันหลังแล้วมันก็วิ่ง
ไป แล้วเด็กคนนั้นก็วิ่งตามแล้วก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปให้แล้วพอเราขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปตรงนู้นอะไม่มีแล้วแต่มันข้ามสะพานลอยไปแล้วเราก็เลยย้อนกลับมาถามน้องเขาว่าเป็นอะไรมากไหมน้องเขาบอกว่ามันเอา
ปืนมาจี้หนูไม่รู้ว่าปืนจริงหรือปืนปลอมมันก็บอกว่ามันเอาตังค์ผมไปร้อยหนึ่ง

เนี่ยดูสิคือมันทำ

ไม่ทันสังเกตคือเบียดบังเอาไว้

เรียนบอกว่าหลังเกิดเรื่องโรงเรียนไม่ได้
นิ่งนอนใจนะคะ พาน้องไปแจ้งความสอน ครับ
พหนโยธินแต่เด็กเอง

เด็กก็เล่าให้ฟังว่า วันที่

ที่โรงเรียนไปส่งที่ประตูอีกฝั่งนึง
น้องก็เลยต้องเดินเข้าโรงเรียนที่
ประตูอีกฝั่งครับคือก็มัน
ไกลพอสมควรทางโรงเรียน

ปลอดภัยให้เพิ่มหน่อยตรงนี้นะคะ

ทีนี้ค่ะรองผู้กำกับสอน

ตุใส่ชุดดำไป
โรงเรียนหอวังด้วยรถประจำทาง

ผู้ก่อเหตุนะคะนั่งรถเมย์ไป

สอง ที่ลานคนเดินที่หน้า

ไปที่ทางเท้าริมโรงเรียน
นี่นะคะคนร้ายเห็นภาพชัดเลยเดิน
เอามือไพร่หลังเหมือนเดินปกติทำ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่จาก

ภาพสองมุมเนี่ยตำรวจบอกว่าก็พยายามจะหาฐานข้อมูล
เพื่อระบุตัวตนของคนร้าย มันยังไม่มีนะคะ
ยังไม่มีข้อมูลที่จะระบุตัวตนได้ในเนี่ยภาพเนี้ย
ถ้าใครพบเห็นหรือเนี่ยเนี่ยเดินเอามือไพร่หลังแบบเนี้ย
มันก็ดูยากนะ ตำรวจบอกยังไม่มีข้อมูลเลยพี่อุ๋ยว่าเป็นใครนะคะ
แต่จุดตรงนี้ตำรวจบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นห้างแล้วก็จะคนเยอะรถเยอะหรืออะไรก็ตามแต่ ครับ
แต่ก็มีเหตุชิงทรัพย์อยู่บ้างนะคะก็มีนะคะ
ก็จะเร่งติดตามตัวคนร้ายคนนี้มาดำเนินคดีค่ะ
เดี๋ยวอาจจะต้อง ตรวจสอบไปหลายๆที่นะครับว่า อย่างสนข้างเคียง
หรือว่ามีบุคคลลักษณะอย่างนี้หรือเปล่า
หรือว่าเคยก่อเหตุในลักษณะอย่างนี้หรือไม่นะครับ
เราก็คงจะติดตามนะครับเบื้องต้นเนี่ยก็ พยายามที่จะว่าเข้ามาจากไหน

อย่างถ้านั่งรถประจำทางไปลงที่ไหน
ตอนนี้ก็คือตามตามทางนี้ก่อนนะครับ
ท่านอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะให้ทางเจ้าหน้าที่เท
ไปประจำโรงเรียนทุกแห่งเลย

ก็จะให้ความสำคัญเรื่องของความปลอดภัย
มันมีเหตุจี้มีเหตุชิงทรัพย์อยู่บ้างเหมือนกันนะ
บางทีมันก็จะเป็นมุมอับหรืออะไรยังไงมันมองไม่เห็นอะ
อาจจะดูเหมือนไม่เปลี่ยวแต่มันอาจจะเปลี่ยว